ตำรวจภูทรอุดรธานีเร่งติดตามตัวคนร้ายนะคะที่ก่อเหตุจี้ชิงเงิน
ซึ่งตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดี
เพราะว่าใช้เวลาในการก่อเหตุเพียงแค่หนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีเท่านั้น

เป็นภาพจากกล้องพลเมืองดีทำให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
ภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดีทำให้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายนะคะ
สาขาตลาดรังสินาเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ได้เงินสดรวมกว่า สี่แสนสองหมื่น บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยคนร้ายสวมเสื้อเชิดลายสก๊อตสีแดงดำค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของพลเมืองดี
คนร้ายอีกคนสวมเสื้อเชิดสีเหลืองนั่งซ้อนท้าย
เข้าไปจอดบริเวณโรงจอดรถก่อนที่คนแรกจะเดินเข้าไปในห้าง
ประตูก็ทะลุไปยังธนาคารกรุงเทพ
จากนั้นไม่นานก็พบว่ามีประชาชนวิ่งแตกตื่นออกมาจากห้างค่ะ
ส่วนคนร้ายที่นั่งบนรถจักรยานยนต์ติดเครื่องยนต์ด้วยสตาร์ทมือ
เพื่อรอเพื่อนที่วิ่งออกมาซ้อนท้าย
แล้วก็ขี่หลบหนีออกไปทางถนนรอบเมือง
นี่นะคะก็เป็นภาพที่ตำรวจบอกว่ามีความคืบหน้าสำหรับภาพ
เห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเจน พลตำรวจตรีบุญลือกอบางยาง
เปิดเผยว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้จับคนร้ายให้ได้
ได้ประชุมชุดสืบสวนเพื่อประสานงานกันหาข้อมูล
และเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ซึ่งภาพจากกล้องตัวล่าสุดพบคนร้ายหนีไปทางเทศบาลหนองสำโรง
และเส้นทางนี้เชื่อมต่อไปถึงอำเภอบ้านผืออำเภอเพนและจังหวัดหนองคายได้ค่ะ
จากพฤติการของคนร้ายที่ปฏิบัติการแบบยุทธวิธีนั้นยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะ
ว่าเป็นอดีตตำรวจหรือทหารแต่ระบุได้ว่า
ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีและมีการวางแผน
มีการดูต้นทางเพราะว่าเห็นรอจังหวะอยู่นะคะ
ไม่เข้าก่อเหตุทันทีเหมือนในลักษณะของการรอสัญญาณ
ส่วนจะมีใครร่วมมือด้วยอีกหรือเปล่าตำรวจบอกว่ากำลังพิสูจน์ทราบ
คาดว่าจะได้ความชัดเจนเพิ่มเติมเร็วๆนี้ค่ะ